ชาวอ่างทองบอกว่าน้อนน่ารักเหลือเกิน

้อนน่ารักมากเป็นน้อนสายบุญค่ะคุณผู้ชม
ก็เลยอยากให้คุณผู้ชมที่อยู่พื้นที่อื่นเนี่ย
ได้เห็นความน่ารักของน้อนแล้วก็ยิ้มได้เช้านี้เหมือนกัน

คุณหมาเนี่ยเขาบอกว่ามีหมาเป็นเพื่อนดีกว่ามีเพื่อนเป็นหมา
แล้วดิฉันอยากมีเพื่อนเป็นหมาสายบุญแบบนี้
พาไปดูความน่ารักของน้องกันหน่อยนะคะ ครับ
น้อนเนี่ยอยู่ที่ตลาดแถวตลาดสดเทศบาลสองอ่างทองนะ
ไปดูความน่ารักก่อนแล้วเดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟังค่ะ
อภิวาทนาสี
หอนด้วยนะหอนให้พรด้วย

ข้ามากับพระอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดว่าเป็นคนก็จะเรียกว่าลูกศิษย์วัดใช่ไหมก็บวชอะ
แต่นี่ค่ะเจ้าใหม่เป็นหมาสายบุญ
มันอยู่ประจำจุดอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลสองอำเภอเมืองอ่างทอง

เป็นขวัญใจของชาวบ้านร้านค้าในตลาดค่ะ

เห็นพระเห็นเนรจากวัตโกเดินมาบินทบาทในตลาด

เดินนำหน้าบ้างเดินตามหลังบ้าง
ตามติดเสมือนหนึ่งว่าเป็นลูกศิษย์วัด

ยิ้มได้ใครเห็นก็ยิ้มได้นะคะ

ขายผลไม้กลางตลาดประจำจุดอยู่ที่เดิม
พ่อค้าในตลาดบอกว่าไม่ใช่แค่พระเนรนะที่ออกบิณฑบาตแล้วเจ้าใหม่จะไปร่วมขบวนสายบุญเท่านั้นนะ
เวลาเจ้าหน้าที่มาใช้โทรโขกประชาสัมพันธ์เรื่องราวให้ชาวตลาดได้ทราบนะ
เจ้าใหม่ก็ไม่พลาดไปเดินในขบวนแล้วไปร่วมเห่าร่วมหอนกับเขาด้วย
ลักษณะคือมันเป็นแก๊งเดียวกับเธอนะ
ดีไหมเห็นไหม
อย่าไปหอนกลางคืนนะไม่คนจะกลัว

รับพรรับพร